ขโมยกางเกงใน มาอีก แล้วคราวนี้เนี่ยมีหลักฐานด้วย จากกล้องวงจรปิดเป็นผู้ชายวัยกลางคน มาสอยกางเกงในไปหกตัว เนี่ยคือคนที่เขามีคลิปนี้เนี่ยนะคะก็คือคุณเอกชัยดำดีอายุ สี่สิบสี่ ปี ติดต่อนักข่าวเราเลย แล้วบอกว่าช่วยหน่อยเหอะทำข่าวนี้หน่อย คลิปนี้เนี่ยนะผมจะเล่อะฮะ มาอีก แล้วฮะครับโอ้โฮาให้ฟังผู้ชายคนในคลิปเนี่ยเขามาขโมยกางเกงในของหลานสาวผม ซึ่ง อืม
มาแบบ เนี่ยหน้าบ้านเช่าแบบนี้ค่ะที่ตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่ ใช่นี่เหตุการณ์นี้ตอนตีสี่นะของวันที่สิบห้าพฤษภานี่คือช่วงเคอร์ฟิวอยู่เลยผู้ชายคนนี้เขาเป็นผู้ชายที่สวมเสื้อยืดกางเกงขาสั้นสีน้ำเงินขี่มอเตอร์ไซค์มาค่ะมาจอดริมถนน นี่มาเลือกเลยนะเนี่ย
แล้วก็มาเลือกเลือกหยิบกางเกงในไปหกตัว
ตากเอาไว้ที่ราวตากผ้าแล้วหลังจากนั้นก็ไปขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ขี่หลบหนีไป
โดยคุณเอกชัยที่เป็นเจ้าของคลิปนี้เนี่ยนะคะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าที่บ้านผมเนี่ยมีหลานสาวสองคนที่มาอยู่กับผม
แล้วคืนนั้นเนี่ยหลานทั้งสองคนก็ช่วยกันซักเสื้อผ้า
แล้วก็เอาไปตากไว้ที่ราวตากผ้าหน้าบ้าน
พอนอนเข้านอนตื่นมาตอนเช้าเอ้ากางเกงในหายไปหกตัว
แล้วพอถามเพื่อนบ้านเนี่ยนะเพื่อนบ้านผู้หญิงเนี่ย
ส่วนใหญ่เขาก็จะบอกว่าอ๋อต้นปีเนี่ย
ก็เคยมีคนเข้ามาขโมยกางเกงในไปหลายตัวเหมือนกัน
ทีนี้ตัวคุณเอกชัยเขาบอกว่าไม่ได้แล้ว
หลานสาวผมโดนขโมยกางเกงในแบบนี้
เอาไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภอ่าวนางก่อน
แล้วอยากให้ตำรวจไปตามล่าหาตัวคนร้ายมา
เพราะว่าหลักฐานจากกล้องวงจรปิดดูสิ
มุมนี้เขาไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยไม่ได้ใส่หมวกไม่ได้ใส่แว่น
คือเห็นชัดนี่แหละ แล้วเป็นกล้องสีด้วยนะ
ใช่แล้วอยากให้ตามตัวมาให้ได้เพราะก็ไม่รู้ว่า
หลังจากนี้เขาจะมาก่อเหตุอะไรจะมาทำอะไรไม่ดีกับหลานเขาหรือเปล่านะคะ